ยังเป็นเรื่องของพระผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ไปเจอพระ
รูปหนึ่งเดินทุดงอยู่ริมถนนทำยังไงเจอพระ
ในรถก็มีข้าวเหนียวไก่ย่างใส่บาทท่านหน่อยละกัน
เอาข้าวเหนียวไก่ย่างไปใส่บาทท่านกำลังจะลุกขึ้นมาใส่หมวกกันน็อก
ขี่รถท่านหันหลังให้ท่านเอาข้าวเหนียวไก่โยนทิ้งข้างทาง
ท่านบอกว่าวันหลังไม่ต้องเอามาใส่นะถ้าไม่สบายใจ
เพราะอัตมาไม่อยากได้ครับ
เด็กว่าเขากูทิม เด็กว่าเขากูทิม

บอกว่าบ่กิน เอ้าข่อยจะเป็นหยังข่อยจ้องให้ข่อยมาแล้วข่อยพิจารณาสิก็ได้
เจ้าอยากได้เงินแม่นบ่เจ้าอยากได้เงินแม่นบ่
ข่อยบ่อยากได้เงินแต่ว่าเจ้ามาเฮ็ดจังซี่มันเจ้า
เฮ็ดกับพระของเงินเจ้าไปเฮ็ดได้ ผมเฮ็ดจังไดครับ
เขามันแค่สิ่งมันมันนั่นมัน
ผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้แล้วงง

ทำไมถึงเอาข้าวที่ชาวบ้านใส่บัตรโยนทิ้ง

อย่ามาทำกับพระแบบนี้คืออ้าวแล้วมันผิดตรงไหน

เอาข้าวใส่บาทพระแล้วมันผิดตรงไหน
งงเขาก็เลยถามว่าท่านเป็นพระจริงหรือพระปลอมอยากได้เงินอย่างเดียวใช่ไหม

ซะอย่างนั้นนะฮะแล้วเขาถามว่าเขาทำผิดอะไรทำไมต้องมาทำแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมคือคลิปนี้เนี่ยคุณชายสิทธิ์ยอดชายเล็งไทยส่งโพสต์เอาไว้พร้อมข้อความระบุว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นริมถนนหนองหานอุดรธานีในพื้นที่หนองบ่ออำเภอหนองหาน
มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองอุดรธานีครับนะฮะเป็นคลิปขณะที่ผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ออกมา
คือผู้ชายคนนี้เขาไปในปั๊มพอทำธุระที่ปั๊มเสร็จปุ๊บเขาก็ขี่รถออกมาแล้วก็ไปเจอพระทุดง
เขาก็เออเขาอยากใส่บาทแต่เขามีข้าวเหนียวไก่ย่างที่เขาซื้อมา
แล้วก็มีไส้กรอกก็เลยใส่บาทไปนะฮะแต่มือนึงเนี่ยเขากำเงินเอาไว้
แต่เขาไม่ได้จะเอาเงินใส่นะเพราะว่าเขาเพิ่งออกมาจากปั๊มน้ำมัน
ก็เลยเก็บเงินเอาไว้ก่อนแล้วเอาข้าวเหนียวไก่ย่างใส่
แต่พอกำลังจะลุกขึ้นมาใส่หมวกกันน็อกกลับเห็นว่าพระเอาข้าวเหนียวไก่ย่างที่เพิ่งใส่เมื่อกี้
โยนทิ้งข้างทางต่อหน้าต่อตา เจ้าของคลิปก็เลยเก็บข้าวเหนียวไก่
ขี่รถตามไปถาม ท่านจะทิ้งข้าวทำไม ท่านเป็นพระจริงหรือพระปลอมเนี่ย นะฮะ
ท่านอยากจะได้เงินใช่ไหมถึงทำแบบนี้เออนะฮะแล้วก็มีการเถียงกัน
สุดท้ายก่อนจากกันท่านพูดว่าจะเป็นพระจริงพระปลอมไม่จำเป็นต้องบอกคุณก็ได้
แต่วันหลังไม่ต้องมาใส่บาทอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเออสุดท้ายแล้วก็งงไปหมดว่าท่านทำไมถึงพูดจาแบบนี้กับประชาชนนะฮะ
คุณชายสิทธิ์อายุสี่สิบเอ็ดปีผู้สื่อข่าวเราตามไปเจอเขาเป็นนุ่มช่างแอร์
เจ้าของเฟซบุ๊คที่โพสต์นั่นแหละครับนะบอกว่าจริงแล้วคนในคลิปที่เป็นคนถ่ายคือน้องชายผม
ชื่อว่าบอยบอยเนี่ยอายุยี่สิบเก้าวันนั้นน้องมาเล่าให้ฟัง
เติมน้ำมันเสร็จออกมาจากปั๊มมือนึงกำเงินที่เขาทอนเงินค่าน้ำมันเอามาให้
ค่ะแล้วพอไปเจอพระทุดงก็เลยมีข้าวเหนียวไก่ย่างอยู่ถุงหนึ่งนะฮะ
คือมือหนึ่งกว่ากำเงินมือหนึ่งก็เดี๋ยวจะหยิบข้าวเหนียวไก่ย่าง
สุดท้ายตัดสินใจก็คือจอดรถปุ๊บเอาเงินใส่ใต้เบาะก่อน
เรามีข้าวเหนียวไก่ย่างเอาข้าวเหนียวไก่ย่างใส่บาทพระท่านดีกว่า
นะฮะแต่ก่อนที่จะเอาข้าวเหนียวใส่เนี่ยคุณผู้ชม
คือเหมือนพระท่านพอเห็นว่ามือหนึ่งมีเงินใช่ไหมท่านรูดซิปที่ย่าม
ลักษณะเหมือนจะให้เอาเงินใส่ไปที่ย่ามแต่คือบอยไม่ได้ใส่
เพราะว่าบอยตั้งใจจะเอาข้าวเหนียวไก่ย่างถวายท่านอยู่แล้วนะฮะ
ก็เลยเอาข้าวเหนียวไก่ย่างใส่เข้าไปแต่ท่านโยนทิ้งให้เห็นคาตาเลย
แถมยังถอดหน้ากากอนามัยถุยน้ำลายลงพื้นอีกด้วย เอ้า
น้องชายเขาก็เลยโมโหว่าเอ้าทำไมพระถึงทำแบบนี้
หรือว่าพระแค่อยากได้เงินหรือเปล่านะฮะเขาก็เลยแบบเอ๊ะ
ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะแล้วมันก็ไม่สบายใจแล้วโยนทิ้งแบบนี้เนี่ย
มันก็แบบเอ๊ะมันเป็นพฤติกรรมที่พระควรทำหรือเปล่า
ก็มีคำถามในใจขณะเดียวกันนะฮะมีแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดต
ชื่อว่าวีรพลรักเสมอวงท่านก็บอกว่าโอ้ยพระพวกนี้ส่วนใหญ่นะจะเดิน
อยู่ริมถนนสายอุดรหนองหานบ้านดุงนี่แหละยาวไปถึงอำเภอสว่างแดนดิน
จังหวัดสกลนครเป็นพระทุดงแต่เวลาชาวบ้านถวายน้ำกับอาหาร
ไม่อยากได้ ถามว่าอยากได้อะไรอยากได้เงิน ค่ะ นั่นไง
อยากได้แต่เงินอันนี้เราไม่ได้กล่าวหาท่านเนอะ
ว่าข้อมูลเขาบอกมาแบบนี้นะฮะทางด้านของแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดต
บอกว่าเคยพาตำรวจไปตรวจสอบแล้วส่วนใหญ่เป็นพระปลอมทั้งนั้น
เพราะว่าถวายน้ำกับข้าวไม่เอาจะเอาแต่เงิน ฟังเสียงคุณวิรพลครับ
ก็คือตอนนี้อารวาสหนักมาก ครับครับ ชะกันด้วยใช่ไหมล่ะ น่ากลัว
โบกรถผู้หญิงอย่างนี้ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นอีกแบบ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นอีกแบบพวกนี้ระวังยาก
กลุ่มมาสามคน บางกลุ่มก็หนึ่งคน
ไม่ต้องเรียกเป็นรูปเนอะไม่ใช่พระจริงแน่นอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ พระจริงไม่ทำแบบนี้แน่นอน อืม
นั่นอะสิฮะพระจริงไม่ทำแบบนี้แล้วพระที่บอยเจอก็น่าจะเป็นพระปลอมนั่นแหละ
ที่โยนข้าวเหนียวไก่ย่างทิ้งข้างทางแล้วก็ไม่ยอมที่จะรับบินทบาทเนี่ยนะฮะ
คุณวิรพลบอกต่อว่าพระกลุ่มนี้เขาจะก็ใส่แต่งกายเป็นพระนี่แหละฮะ
มาเป็นหมู่คณะมีรถพลิกอัพมาส่งในตัวอำเภอต่าง
แล้วก็เดินไปอยู่ริมถนน
พอมีคนถวายเงินก็เอาจะแบ่งกันตอนนี้เจอบ่อย
อยากให้สำนักพุทธไปตรวจสอบหน่อยและจัดการให้หมดเอาตำรวจไปจับซะ
เพราะถือว่าเป็นมารศาสนาแล้วก็มาหากินกับพระเหลืองแบบนี้
ทำให้ประชาชนที่เขาอยากจะใส่บาททำบุญเขาก็เสียความรู้สึก
ใส่ข้าวเหนียวไก่ย่างไม่เอาจะเอาเงินอืม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเรื่องนี้เนี่ย
ศรัทธาประชาชนเนี่ยมาเจอแบบนี้แบบโอ้อะไรเนี่ย
จากแถวบ้านดุงอุดรแล้วลองตรวจสอบดูพื้นที่อื่นบ้างก็ได้นะ